นี่คุณผู้ชมตามกันต่อค่ะสำหรับการมรณภาพของหลวงพ่อเย็นนะคะ
คือตอนที่ญาติโยมเข้าไปเคลียร์กุฏิเนี่ยนะคะ
ได้เงินสดมาสักประมาณสิบล้านบาท
ทีนี้ก็เชื่อกันว่าน่าจะมีถึงหลักสี่สิบล้านบาทเลยนะคะ
นี่ตอนเข้าไปเคลียร์กุฏิเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมา
ตอนนั้นเนี่ยคือมีการทำบุญครบรอบห้าสิบวันนะคะ

มีการนำไปเปิดบัญชีร่วมกันแล้วนะคะ

ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะทางญาติพร้อมกับชาวบ้าน
เอาอีกแล้วเข้าไปทำความสะอาดกุฏิหลวงพ่อเย็นอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชม
หลวงพ่อเย็นเนี่ยเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าทรงธรรมที่อำเภอศรีมหาโพธิปราจีนบุรี
ท่านมรณภาพด้วยวัย แปดสิบเอ็ด ปีนะคะ
เข้าไปทำความสะอาดอีกครั้งเมื่อวานนี้ไปพบอีกแล้ว
เงินสดเจ็ดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยกับอีกสิบบาท

ซึ่งญาติบอกว่าเงินทั้งหมดเดี๋ยวต้องรอให้กรมการศาสนา

จะเป็นเงินของวัดหรือเป็นเงินของญาติ

เพราะว่าเรื่องนี้ค่ะพระครูภาวนาธรรมธารี

แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอเมืองปราจีนบุรีด้วยนะคะ
ท่านบอกว่าเรื่องของทรัพย์สินหลังจากที่พระสงฆ์มรณภาพนั้น
ระหว่างดำรงสมณเพศถ้ามีทรัพย์สินเกิดขึ้น
และทรัพย์สินนั้นยังไม่ได้จำหน่ายจ่ายแจกหรือทำพินัยกรรมไว้
เมื่อพระรูปนั้นมรณภาพลง
สินทั้งหลายจะตกเป็นของวัดตามภูมิลำเนานั้นทันที
เว้นแต่พระรูปนั้นท่านทำพินัยกรรมหรือจำหน่ายจ่ายแจกไปก่อนที่จะมรณภาพฟังเสียงเจ้าคณะ
อำเภอเมืองปราจีนบุรีค่ะ ระหว่างดำรงสมณเพศ แล้วก็มีทรัพย์ได้เกิดขึ้น ทรัพย์นั้นเนี่ยถ้าท่านไม่ได้จำหน่ายจ่ายแจกหรือทำพินัยกรรมไว้ และท่านได้มรณภาพลงเนี่ย ทรัพย์สินทั้งหลายเนี่ยจะตก
เป็นของวัดตามภูมิลำเนาของท่าน นะก็คือวัดที่ท่านอยู่นั่นแหละที่ท่านได้บวช เพราะว่ากฎหมายระบุไว้ในมาตรา หนึ่งหกสองสามเอาไว้ชัด นะเว้น
จำหน่ายใจแจกไปก่อนที่ท่านจะมรณภาพ
แต่หลังจากมรณภาพแล้วก็
จะตกเป็นของวัดทันทีเจริญพรโยม
ก็เป็นตามกฎหมายของคณะสงฆ์นะคะ
แสดงว่าทรัพย์สินของหลวงพ่อเย็นทั้งหมด
ก็ต้องตกเป็นของวัดนั้นนะคะ